ด้วยการเอาช่อดอกไม้โตมีกระดาษใบสีเทาสีม่วงสีแดงเนี่ยนะคะ
ขออย่าทำได้ไหมขออย่าขีดอย่าเขียนอย่าประทับตาอย่าพับอย่าอะไรทั้งสิ้นกับธนบัตรได้ไหม
เพราะว่ามันจะทำให้ธนบัตรเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควร
และที่สำคัญคือมันมีผลต่อการสังเกตและแยกแยะด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยนี่ธนบัตรจริงหรือธนบัตรปลอมกันแน่
ซึ่งถ้าหากมันชำรุดมากเนี่ยนะคะมันก็จะถูกกระบวนการทำลายทิ้ง
แล้วก็ต้องมีการพิมพ์ออกมาใหม่มันก็เป็นการเสียต้นทุนอะ
ทีนี้หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วธนบัตรชำรุดหรือว่าแบงค์ที่ชำรุดใช้ไม่ได้เนี่ย
หน้าตาเป็นยังไงมีแบบไหนบ้าง
มีสี่ลักษณะนะคะสำหรับแบงค์ชำรุดที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
ฉบับแรกนี่เลยค่ะธนบัตรครึ่งฉบับหรือแบงค์ครึ่งใบ
ก็คือถูกแยกตรงกลางหรือใกล้กับกลางเป็นสองส่วนตามยืนเนี่ยตามตามแนวนอนเนี่ย
คือถ้ามันขาดกลางแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ
ธนบัตรต่อท่อนผิดก็คือแบงค์ที่เนี่ยคุณผู้ชมลองดูเห็นไหมว่าสัดส่วนมันแปลก
คือแบงค์ที่มีการต่อชิ้นส่วนแบบส่วนใดส่วนหนึ่งมันขาดหายไป
หรือว่าเอาชิ้นส่วนอื่นมาต่อเข้าเป็นฉบับเดียวกัน
คือธนบัตรขาดวิ่นก็คือเนี่ยค่ะมีส่วนใดส่วนหนึ่งหายไปเนี่ย
อาจจะเป็นรอยไหม้ใช่ไหมหรือว่ามุมขาดวิ่นเปื่อยน้ำลอกอะไรแบบนี้
ก็ใช้ไม่ได้นะคะและอันสุดท้ายค่ะแบงค์ที่มีเหตุทำให้อ่านข้อความ
หรือตัวเลขไม่ได้ความหรือว่าธนบัตรลบเลือนเก่ามาก
อยู่ในกระเป๋าสตางค์จนมันลอกติดกับผนังกระเป๋าสตางค์อะไรแบบนี้
ใช้ไม่ได้แล้วนะคะสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้
ไม่ใช่ว่าเงินนั้นต้องเสียไปเลยนะถ้าใครที่มีแบงค์แบบเนี้ย
สี่ประเภทนี้อยู่กับตัวเอาไปแลกนะคะไปเปลี่ยนตามหลักเกณฑ์การรับแลกได้เลย
ทีนี้ทปทเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องขอความร่วมมือให้ใช้แบงค์อย่างถูกวิธีเนี่ย
เขาเคยบอกไว้นานมากแล้วคือตั้งแต่ สิบหก มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนเวลาจ่ายงงจ่ายเงินเป็นก้อนเนี่ยอาจจะมีการขีดเขียน
บางคนเขียนเบอร์ก็มีบางคนเขียนเลขหวยก็มีบางคนเขียนจำนวนก็มี
เขาบอกว่าแบงค์ที่ถูกขีดเขียนเนี่ยมันจะถือเป็นธนบัตรเสื่อมสภาพ

ทปทก็จะต้องดำเนินการคัดกรองออกจากระบบเศรษฐกิจ
เช่นเดียวกันกับธนบัตรที่ชำรุดเพราะมีอายุการใช้งานนานหรือว่าฉีกขาด
แต่ละปีนึงเนี่ยนะคะทวทต้องผลิตธนบัตรใหม่ออกใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
กว่าร้อยละแปดสิบของธนบัตรใหม่เนี่ยเป็นการพิมพ์เพื่อทดแทนธนบัตรที่เสื่อมสภาพไปแล้วทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นภาพรวมในช่วงเทศกาลวาเลนไทยปีนี้ก็เลยขอความร่วมมือหน่อยละกันนะ
หรือต่อให้ไม่ใช่เทศกาลก็ตามเนี่ยแบงค์เก็บดี
อย่าเอาไปพับเล่นอย่าเอาไปขีดเขียนอย่าเอาไปทำอะไรที่มันไม่ใช่หน้าที่ของแบงค์เลย
และถ้าพูดถึงวาเลนไทยปีนี้จำได้ไหมคะที่เราเคยวิเคราะห์กันว่า
วาเลนไทยปีนี้เงินอาจจะไม่สะพัดเท่าปีก่อน
นายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่า
เม็ดเงินสะพัดหมุนเวียนเนี่ยน่าจะประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ดูตัวเลขก็เหมือนจะสูงค่ะ
แต่จริงแล้วถ้าเทียบกับปีก่อนเนี่ยมันลดลงและลดลงไปร้อยละ สามจุดหนึ่งเจ็ด ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ สาม ปีเลย
เพราะว่าสังคมตอนนี้เราเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ ยุคดิจิทัลนะคะ
มันก็มีการแสดงความรักผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น
สินค้าเองก็ราคาแพงขึ้นเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
คู่รักหลายคู่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายและไม่อยากมีหนี้สินเพิ่มค่ะ
ก็เลยมีค่าเฉลี่ยใช้จ่ายต่อคนอยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบแปด บาท จากปีก่อนที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท
มีรายงานอีกด้วยนะคะว่าคู่รักที่มีแนวโน้มจะฉลองวาเลนไทน์ด้วยการมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย
เป็นกลุ่มนักศึกษามากที่สุดร้อยละห้าสิบเก้าจุดหนึ่งค่ะ
รองลงมาเป็นกลุ่มนักเรียนร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสอง และส่วนใหญ่จะใช้หอพักเป็นสถานที่ในการมีเพศสัมพันธ์มากที่สุด
รองลงมาก็คือโรงแรมม่านรูดแล้วก็ห้องพักรายวัน